คุณผู้ชมค่ะคือมันมาจากการที่ตำรวจทางหลวง
ดักจับขบวนการลักลอบค้าลิงสแหมด

แล้วก็เนี่ยค่ะไปเจอภาพหน้าเวทนาลิงสแหมด

โอ้โหโอ้โหยี่สิบกว่าตัวนะคะอันนี้คือคือตำรวจทางหลวงเนี่ย
เขารู้มาว่าจะมีรถเก๋งลักลอบขนสัตว์ป่าสงวนผ่านที่ตำบลหนองเม็ก
อำเภอหนองหานที่อุดรธานีก็เลยสกัดจับค่ะ
ปรากฏว่ารถคันนี้มาถึงก็ติดตามไล่ล่าเขาก็ขับหนีนะ
แต่หนีไปได้แค่สี่กิโลก็รวบตัวได้ในที่สุดเนี่ยค่ะ
แต่ว่าของกลางที่ไปเจอสิคะคือมันเป็นภาพที่เห็นแล้วสะเทือนใจ

ลิงสแหมดเนี่ยถูกจับใส่ถุงมาเจ็ดถุงด้วยกัน
มีกล่องแยกมาอีกกล่องนึงนะคะ
ลิงทั้งหมดยี่สิบเจ็ดตัวสภาพของมันแต่ละตัวคุณผู้ชมดู
ตัวนิดเดียวนะลูกลิงนะคะเนี่ยนะคะ
ก็อ่อนแรงบางตัวก็ยังสลบยังไม่ฟื้นเลย
เพราะว่าถูกจับขังอยู่ในกระสอบอะนะคะ
ตำรวจเขาต้องให้อาหารให้น้ำให้พวกมันกินดูสิ
ที่พวกมันจะได้อยู่ในพื้นที่ของมัน
ตำรวจเนี่ยนอกจาก รวบรวมลิงพวกนี้ได้แล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังจับผู้ต้องหาได้อีกสองคน
นายพงพัฒน์กับนายภูมิเนธค่ะ
ก็รับสารภาพบอกทำมาแล้วสองครั้ง

ในทุนใช้โอนเงินให้ตรงเลยหลังจากที่เสร็จงาน
แล้วก็ลิงต่างเนี่ยสองคนนี้ก็เป็นคนไปจับ
จับเสร็จก็จะเอาไปส่งที่ริมฝั่งโขง

ตามจุดที่คุยกันนะคะ

นี่เป็นครั้งที่สามแต่ก็สุดท้ายนะคะ

สัตว์ของกลางเนี่ยคือสุดท้ายพวกมันก็
ต้องไปอยู่ในที่ที่เขาเอาไว้เก็บสัตว์ของกลางค่ะ
ก็ยังต้องอีกระยะหนึ่งกว่าจะได้กลับคืนสู่พื้นที่นะคะ